หลวงราชการที่เก้านะคะโดยทายาทของอดีตช่างภาพสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย
ของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ออกมาเปิดเผยเรื่องราวนี้นะคะ
โดยนำพระบรมชายลักษณ์ของในหลวงรัชกาลที่เก้าที่เก็บเอาไว้นานถึงห้าสิบปี
เผยแพร่ให้คนไทยได้เห็นกันนะคะเพื่ออยากจะให้คนไทยคลายความโศกเศร้าในช่วงเวลานี้นะคะ
เพราะว่าเป็นพระบรมชายลักษณ์ที่ในหลวงราชการที่เก้าแย้มพระสวนค่ะ
พระบรมชายลักษณ์แย้มพระสวนของในหลวงรัชกาลที่ เก้า เป็นผลงานการฉายพระรูป
แต่งฟิล์มละเมียดบรรจงของนายนรงค์ปิยนิตดำรง เจ้าของห้องภาพเชียงรายโฟโต้ค่ะ
ได้ตัดสินใจมอบให้กับนางสาวสกุลรัฐซึ่งเป็นลูกสาวคนโต
นำพระบรมชายลักษณ์เผยแพร่ต่อสาธารณะเป็นครั้งแรกในงานนิทรรศการ
ในการพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่ เก้า ที่พระเมรุมาตรจำลอง
ภายในสนามบินเก่าจังหวัดเชียงรายหลังจากเก็บรักษาพระบรมฉายาลักษณ์นี้ไว้
นานกว่า ห้าสิบ ปีนะคะ
ทายาทของอดีตช่างภาพตามเสด็จเล่าเรื่องราวที่ได้รับการถ่ายทอดจากพ่อ
เมื่อครั้งที่ได้รับคัดเลือกให้ทำหน้าที่ช่างภาพโทรทัศน์ประจำจังหวัด
มีโอกาสถวายงานเมื่อครั้งพระองค์เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรในท้องถิ่นต่างๆ
รวมถึงจังหวัดเชียงรายในปี สองพันห้าร้อย
และสามารถบันทึกพระบรมชายลักษณ์
แย้มพระสวนของในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ
เวลาที่ได้ทำหน้าที่เป็นผู้ถ่ายข่าวทีวีช่องแปดลำปาง

และคุณพ่อทำหน้าที่นี้อยู่สิบกว่าปีค่ะ

ก็ได้เสด็จที่จังหวัดเชียงราย
ณบริเวณ ศาลากลางหลังเก่า
พ่อต้องถือกล้องถ่ายทีวีอีกตัวหนึ่ง

แล้วก็จะมีกล้องที่เพื่อนนักข่าว ฝาก
เพื่อที่จะได้เก็บภาพพระองค์ท่านอีกหลายตัว
พ่อบอกว่าพ่อเลี้ยงไว้ก่อน

ถ้าสมมุติ ท่านเสด็จมาถึงตรงตรงจุดหนึ่ง
ท่านจะยกตัวที่หนึ่งโฟกัสไว้แล้วว่าเท่านี้
แล้วกล้องสุดท้ายก็เป็นกล้องของท่าน
กล้องของคุณพ่อซึ่งก็จะเป็นกล้องที่ชัด

หากว่ามีภาพที่ประทับใจที่ต้องการจะจะ

พระองค์ท่านเสด็จดำเนินมา
ก็จะท่านได้น้อมน้อมพระวรกายลงมา
และยิ้มให้กับพระศักดิกรที่มาคอยรับเสด็จ
คุณพ่อได้ ได้ ถ่ายรูปพระพักตร์ของท่าน
ซึ่งช้อนขึ้นไปติดกับบนท้องฟ้า

แล้วพระองค์ท่านได้ตรัสถามคุณพ่อว่า

คุณพ่อก็ได้ ตอบท่าน

แต่ว่าพระองค์ท่านมีฮาซินแบตเหมือนกัน
ซึ่งคุณพ่อรู้สึกว่า
เหมือนกับไม่คิดว่าจะพระองค์ท่านจะตรัสด้วย
ก็รู้สึก เหมือนกับตกอยู่ในพวังไปพักนึง
แล้วก็เริ่มรู้สึกตัวใหม่ก็ปฏิบัติหน้าที่ต่อค่ะ
คุณผู้ชมค่ะพระบรมชายลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่เก้าแย้มพระสวน
ได้รับการตีพิมพ์ในวรสารฉบับหนึ่งนะคะ
แล้วก็มีจดหมายจากผู้คนมากมายเลยค่ะ
ที่ไม่รู้จักส่งไปยังครอบครัวหลายร้อยหลายพันฉบับเลยนะคะ
คือส่งไปขอบคุณเจ้าของผลงานที่บันทึกพระบรมชายลักษณ์
ที่ทำให้พอคนไทยได้เห็นรอยแย้มพระสวนของในหลวงราชการที่เก้า
ก็ทำให้คลายความโศกเศร้าไปได้นะคะ
เราเปิดดูมันก็มีจดหมายแล้วก็มานั่งอ่านเล่นค่ะ
ฉีกมาอ่านก็จะเขียนว่า
เขียนชื่นชมในพระ อิริยาบถของพระองค์ท่านในอิริยาบถที่ เห็นแล้วมีความสุขมาก

คุณพ่อก็บอกว่าจดหมายนี้เขียนมาเนื่องจากว่า
คุณพ่อก็บอกว่าชี้ภาพภาพนี้
บอกว่าเป็นภาพพระบรมฉายาลักษณ์ภาพนี้ได้ลงตีพิมพ์ในวารสาร
แล้วตอนนี้ พ่อด้วยความที่ชื่นชอบด้าน คือมีศิลปะด้านการถ่ายภาพ
พ่อจึงได้นำมาแต่งฟิล์มแล้วก็แต่งรูป
แล้วตอนนี้พ่ออัดขยายเพื่อให้ภาพนี้แบบ
คือเก็บไว้เป็นภาพที่รักที่ห่วงของตนเอง
อาจจะมีภาพใบนี้หนึ่งเดียวในโลกเพราะว่าแต่งเอง
แต่งฟิล์มแต่งรูปแล้วก็ถ่ายถ่ายด้วยตนเอง แล้วก็ ขยายติดไว้ที่บ้านไม่เผยแพร่อีกที่ไหนอีกเลย
ทายาทของอดีตช่างภาพวัย แปดสิบหก ปีที่เป็นผู้ฉายพระรูปของในหลวงรัชกาลที่ เก้า
แต่ก็เห็นว่าสุดกำลังที่จะสามารถทำได้

จนถึงห่วงเวลาแห่งความสูญเสียของคนไทยทั้งชาติ
จึงมีความคิดว่าหากนำพระบรมชายาลักษณ์นี้
เผยแพร่ต่อสาธารณะอีกครั้ง
ก็จะช่วยเยียวยาจิตใจคนไทยให้คลายเศร้า
เมื่อได้เห็นรอยแย้มพระสวนจากฟากฟ้า
ไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัวเอง เนื่องจากว่าช่วงที่คุณพ่อ ตามเสด็จเห็นพระองค์ท่านเหนื่อยมาก ทั้ง ทั้งขึ้นเขาลงห้วยเดินหลายกิโลไม่เคยปริปากบ่นทุกครั้งที่คุณพ่อเหนื่อยจากงาน คุณพ่อก็จะมาดูภาพนี้แล้วก็จะตระหนักว่า เพียงแค่เศษเสี้ยวของท่านเท่านั้นในความเหนื่อย
พอเห็นภาพนี้ก็รู้สึกว่า พระองค์ท่านยังอยู่ค่ะ
แล้วก็ยังยิ้มทักทายลงมา ไม่ได้ไปไหน

แล้วก็มีความสามารถมีความสุข

ก็เลยคิดว่าถ้านำภาพนี้มาเผยแพร่ให้ประชาชน
ผู้ที่มีความเศร้าแล้วเห็นภาพนี้
อาจจะเกิดความเบิกบานใจขึ้นมาได้

สามารถที่จะกลับไปใช้ชีวิตได้ตามปกติ
ซึ่ง ตรงนี้คุณพ่อถือว่าได้ทำเพื่อพ่อหลวง
เพราะพ่อหลวงรักประชาชนของพระองค์
และถ้าทำให้พ่อหลวงได้ดีใจ
หรือว่าพ่อหลวงได้ได้สบายใจ
พ่อคิดว่า พ่อก็ จะทำให้ท่านเป็นครั้งสุดท้าย